ของแปลกคุณผู้ชม อีกหนึ่งเรื่อง ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถอยู่ดีก็มีรีโมทโผล่ซ่อนป้ายทะเบียนรถได้

นี่ภาพคลิปนี้

แน่ๆคือเป็นคลิปที่อยู่ในโลกโซเชียลขณะนี้

เอ๊ะ แบบนี้มันใช่หรือเปล่า มันผิดกฎหมาย หรือเปล่ามันตั้ง
ก็ไฟช็อตนะ เออไม่โอเคนะคะ สังคมออนไลน์ค่ะแชร์คลิปนี้กันเยอะ
หญิงสาวรายหนึ่งกำลังกดรีโมททดสอบการซ่อนป้ายทะเบียนรถยนต์
พบว่ารถยนต์คันนี้ราวกับไม่มีป้ายทะเบียนอยู่ด้านหน้า
ทำให้หญิงสาวคนนี้อดที่จะพูดออกมาไม่ได้ว่ามันเจ๋งมากอะ
ซึ่งเรื่องนี้มีข้อมูลทางกฎหมายมาให้ติดตามกันต่อด้วยนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้ต้องพักเคารพทงชาติกันครู่นึงนะคะ
เดี๋ยวเฟื่องกลับมาเล่าต่อว่าเอ๊ะกฎหมายเขาว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้ป้ายทะเบียนผลุบผลุบโผล่โผล่ ได้เอ๊ะ ค่ะอืม อืม
คนในคลิปบอกมันเจ๋งอะชาวเน็ตแชร์กันต่อ
ไปดูกันบ้างว่าแฟนเพจทางด้านกฎหมายเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ
เฟซบุ๊คแฟนเพจกฎหมายที่ตำรวจจราจรควรรู้ในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ก็โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้บอกว่าการนำป้ายทะเบียนรถแบบใช้รีโมทซ่อนป้ายทะเบียน
ถ้านำมาใช้จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
มาตรา สิบเอ็ด ที่ระบุไว้ว่ารถที่จดทะเบียนแล้วเนี่ยต้องมี
แล้วก็แสดงแผ่นป้ายและเครื่องหมายครบถ้วนถูกต้องตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
แล้วก็ตามมาตรา หกสิบ ค่ะ ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา สิบเอ็ด
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยในหมู่โซเชียล
ซึ่งบางส่วนก็มองว่าอัตราโทษปรับ สองพัน บาทเนี่ยค่อนข้างน้อยเกินไป
แล้วก็มองว่าผู้ที่นำรถไปปรับแต่งในลักษณะนี้อาจจะมีเจตนาที่ไม่ดี
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกวดขันจับกลุ่มกับรถแต่งประเภทนี้ที่มีการซ่อนป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
คือพอใช้คำว่าซ่อนอะเนาะคำว่าซ่อนมันเหมือนคือการทำอะไรไม่ดีแล้วปกปิดอะไรหรือเปล่าใช่
เจ๋งอะน่าจะไม่เจ๋งแล้วนะคะ
เดือดร้อนเหมือนกันนะคะคลิปนี้ตามกันต่อแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ